เบ่งบานสะพรั่งในช่วงปลายฤดูหนาวก่อนที่จะไปสู่ฤดูแรงนี่แหละค่ะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าสภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวน
มีทั้งฝนทั้งหนาวทั้งลมทั้งแดดในวันเดียวกัน
เนื่องจากว่ายังคงมีกระแสลมบนที่พัดมาบริเวณประเทศไทยตอนบน
รวมถึงตอนล่างนั้นก็มีคลื่นและมีลมนะคะที่หอบเอาความชื้นจากทะเล
ขึ้นมาเสริมทำให้อากาศค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียวนะคะ
พื้นที่ไหนต้องระวังอะไรกันบ้างเราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเลยค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้จะมีฝนปนหนาว
บางพื้นที่มีลูกเห็บตกด้วยนะคะ
และต้องระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่า
เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการเลี้ยงสัตว์ในที่โล่งแจ้ง
รวมถึงการตากพืชผลการเกษตรด้วยนะคะ
ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตเลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นช่วงดึกถึงเช้าอากาศเย็นห่มผ้าให้อุ่นนะคะ
แต่กลางวันนั้นมีฝนปนร้อน
เกษตรกรงดตากพืชผลการเกษตรและระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
ระวังไฟไหม้ช่วงลมพัดแรงกันด้วย
ส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้อากาศร้อนนะคะแต่มีฝนปนมาเล็ก
จุดใดที่ไม่มีฝนนี่อากาศร้อนแดดเปรี้ยงเลยทีเดียวค่ะ
เกษตรกรก็ควรใช้วัสดุคลุมดิน
แต่ว่าจุดใดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงถึงสองเมตรทีเดียวนะคะ
ฉะนั้นแล้วชาวเลต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ร้อนฝนหนาวในวันเดียวกันดูแลรักษาสุขภาพให้ดี
แล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อน
วันนี้ไปถ่ายรูปสวยก่อนนะคะสวัสดีค่ะ